สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันนะฮะครับผมวันนี้ข้างล่างของเรามีคอนเสิร์ตอะไร แน่นอน
เขาไปเล่นที่แบบเขาจะไปเล่นทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
คะมีไปเล่นที่สยามบ้างที่แบบหลายที่โอ้โหแฟนคลับแน่นมาก
ศิลปินอะศิลปินดังจะไปร้องกับเขา ใช่ก่อนหน้านี้มีพี่เบน
เป็นชะลาทิศก๊อฟไม้ก็ไปนะฮะแล้วก็คุณแพทย์วงเคลียร์โอ้โห
ไปร้องที่สยามเรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮามากดังมาก แต่วันนี้น้องมา
ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ เก่งมากได้คิวด้วย ไปถ่ายรูปกับเขา
ได้ไหม เธออ่านข่าวกันไปก่อนได้ไหม ได้สิได้สิ ไม่เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวยังน้องยังไม่
มามาสี่ทุ่มนู่น ใช่ ฉันเห็นแรมทูกันแล้วนะ
ถูกต้องนะฮะเมื่อกี้แฟนคลับมานั่งรอตรงป้อมยามเต็มเลย
ใช่ไหมคะ เริ่มมากันแล้วเริ่มมากันแล้วนะเดี๋ยวคืนนี้ถ่ายทอดสดให้ดู
สี่ทุ่มฮะ นี่ ไทยรัฐแฟนเพจ ไทยรัฐนิวโชว์
เราถ่ายสดตรงไทยรัฐนิวโชว์
เนี่ยไทยรัฐนิวส์โชว์เขาจะมีช่วงแบบนิวส์โชว์เป็นช่วงนี้
นิวโชว์ช่วงที่สามใช่ค่ะแล้วก็จะเล่นเรื่องประเด็นต่าง
ไม่เคยดูกันใช่ไหมคะ ทุกวันพฤหัสบดีไปดูกันนะคะทุกคน ยังฮะ
ไทยรัฐนิวส์โชว์ห้ามพลาดแต่จริงก็คือต้องดูทุกวัน
ผมยังไม่เคยรู้มาก่อนขนาดทำไทยรัฐอยู่ทุกวันเนี่ยคือไทยรัฐนิวโชว์มีการเพิ่มช่วง
จะเริ่มแบบ ปกติเราจะมีแค่หนึ่งกับสองใช่ไหมคะหนึ่งก็จะเป็นช่วงทุ่มหนึ่งก็จะเป็นแบบข่าวสถานการณ์ต่าง
แต่วันพฤหัสบดีทุกวันพฤหัสบดีจะมีนิวโชว์ช่วงที่สาม
เฉพาะวันทุก จะเป็นประเด็นที่คนสนใจ
ใช่แล้วเราก็คือจะเจาะลึกทุกแง่มุม
มีการไปสัมภาษณ์มีการไปเจาะลึกต่าง
ใช้กราฟิกใช้ immersive ในสตูข้างล่างทั้งหมดเลย ใช่ค่ะ อย่างวันนี้เราใช้ตรงหน้าร้านน้ำพุของเรา เพราะฉะนั้นนะฮะไทยรัฐนิวโชว์เป็นอะไรที่มากกว่ารายการข่าวแล้วล่ะ พฤหัสบดี นะได้ไปทำกับ อ่าใช่ถูกครับ
อย่างพอนะว่าใช้ตรงหน้าร้านน้ำผุ้ของเรา
ได้หน่อยสิ พยายามเอาวงนี้มาสัมภาษณ์หน่อยสิ อ่าใช่ คือเขามีสตอ
ดูที่ไทยรัฐนิวโชว์ และที่สำคัญคือมือกลองมือกีตาร์หล่อมากหล่อสวยทั้งวงเอาง่าย อ๋อเหรอ เพราะฉะนั้นจะดูไทยรัฐนิวโชว์ว่าทำไมวงนี้เป็นที่กระแสที่พูดถึง
ทั้งโลกออนไลน์ออฟไลน์ในไทยรัฐนิวโชว์ช่วงที่สาม

คุณหมอยงออกมาบอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลย

แต่ณเบื้องต้นตอนนี้มันยังไม่ได้มีรายงานว่ามันลงปอดอะไรหนักขนาดนั้น
มันหลบภูมิวัคซีนเก่ง
ก็เลยจะทำให้คนที่ฉีดวัคซีนแม้ว่าภูมิจะแน่นๆเนี่ยโอกาสติดก็ยังมีสูงเหมือนกันนะคะ

ยกเว้นคนที่ยังฉีดวัคซีนไม่ครบ สาม เข็มหรือว่าเป็นกลุ่มเปราะบาง หกศูนย์แปด ต่าง
แต่ที่แน่เขาบอกเลยนะคะว่า
อาการมันจะไม่ได้รุนแรงมาก
ต้นเขาบอกแบบนี้ค่ะไม่ได้รุนแรง
ซึ่งถ้านับจำนวนทั้งหมดของผู้ติดเชื้อตอนนี้อยู่ที่หลายหมื่นคนนะคะ
มากกว่ายอดที่มีรายงานเอาไว้จากที่รัฐบาลรายงานน่าจะมากกว่าสิบเท่า
เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันว่าคือหลายคนไม่ได้เข้าระบบ
ใครที่ร่างกายแข็งแรงหน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแล้วก็หายแล้ว
แต่ว่ากลุ่มเปราะบางหรือว่าคนที่ยังฉีดวัคซีนไม่ครบสามเข็มเนี่ย
ก็อาจจะมีอาการที่หนักหน่อยก็จะต้องให้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เขาบอกว่านี่คุณหมอยงนะคะเป็นคนบอกเลยว่า
แต่ถ้าสังเกตดูในแต่ละช่วงเวลาในการที่มันเปลี่ยนผ่านสายพันธุ์นะคะ
คือเหมือนแบบมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปแทนที่กันไปแต่ว่ามาแน่
ยิ่งช่วงนี้เปิดเทอมเขาบอกเดี๋ยวคอยดูเลยนะ
ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นอีกแต่อัตราเสียชีวิตน่าจะน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อค่ะ ครับ
ก็ยังคงย้ำอยู่ว่าวัคซีนยังไงก็ยังคงช่วยลดความรุนแรงของอาการ
ที่จะติดจากโควิดสิบเก้าได้แต่ไม่ได้ช่วยป้องกันการติดโรคนะคะ
ติดยังมีอยู่แต่ลดความรุนแรงได้แน่นอนค่ะ
ที่น่าห่วงก็คือกลุ่มเปราะบางหรือว่าคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือฉีดไม่ครบสามเข็มอันนี้ก็เป็นห่วง
ส่วนใครอยากจะฉีดเข็มสี่เข็มห้าก็ดูตามระยะเวลาที่เหมาะสมเอา สองถึงสาม เดือนก็ไปฉีดได้แล้ว นะคะ อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนจับตามองว่าการกลายพันธุ์ครั้งนี้เราต้องระวัง
มันจะพีคพรุ่งนี้แล้วก็คือหนึ่งกรกฎาคมแล้วใช่ค่ะหนึ่งเดือนเต็มสองเดือนเต็มที่มันจะพีคสุด
เอาง่ายคนรอบตัวเราทุกคนตอนนี้ติดโควิดกันแบบว่า
คำที่เขาเคยพูดว่าในที่สุดติดกันหมดฉันเริ่มเชื่อแล้ว
เขาพูดจริงนี่หมอยงก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
ยังไงก็คือตอนนี้ก็จะติดกันเยอะมากคนจะติดเชื้อเยอะมากจริง
จนถึงน่าจะระบาดไปจนถึงสิงหาคมหมอยงบอกนะคะ
นักเรียนก็เริ่มเปิดเทอมด้วยใช่ไหม

เพียงแต่แบบเขาไม่ได้รายงานข่าวว่ามันเป็นโรคแบบ

ก็คือมันด้วยความที่เรามีวัคซีนกันแล้ว ใช่เขาได้
เพราะหนึ่งครั้งที่แรกที่มันติดระบาดหนัก
เราไม่มียาเราไม่รู้ว่าเราจะรักษากันยังไง
เราเหลือเฟือแล้วอืมค่ะเบื้องต้นเนี่ยทางคุณสาธิตปิตุเตชะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า
คือตอนนี้เนี่ยยังไงเราก็ยังจะคงเดินหน้าให้โควิดสิบเก้า
เป็นโรคประจำถิ่นอยู่นะคะ ใช่ค่ะพรุ่งนี้เนาะ ก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคม
พรุ่งนี้ฮะก็ยังคงเดินหน้าและถามว่าในแง่ของข้อกฎหมาย
จะมีการยกเลิกกรณีไหนบ้างเขาบอกว่าสิ่งที่จะยกเลิกนะคะ
คือการรักษาแบบ Home Isolation หรือ Hospital ค่ะ ส่วนกรณี ยู สิบ ยูเซ Plus เนี่ย
ก็จะปรับให้ผู้ป่วยอาการสีเหลืองกลับมารักษาฟรีได้ตามสิทธิ์นะคะ
ซึ่งแนวทางการรักษาก็คือรักษาแบบผู้ป่วยนอกหรือผู้ป่วยในในโรงพยาบาล
อันนี้อยู่ที่ดุลยพินิษฐ์แล้วก็การวินิจฉัยของคุณหมอค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าทางการแพทย์เขามีแนวเวชปฏิบัติกันอยู่แล้ว
ส่วนผู้ป่วยอาการสีแดงที่วิกฤตยังสามารถใช้สิทธิ์ยูเซฟรักษาที่ใดก็ได้เหมือนเดิมนะคะ
ก็คือตามตามปกติอะค่ะคือถ้าสมมุติว่าเรายูเซฟก็คือพวกอาการฉุกเฉินอะ
อันนี้ต้องย้ำคุณผู้ชมอีกทีนึงนะว่าถ้าเรามีอาการฉุกเฉิน
เช่นหมดสติปากเบี้ยวหรืออะไรอย่างนี้ที่มันเข้ากลุ่มแปดอาการนะคะ
เข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลไหนก็ได้ฟรีเบื้องต้นนะคะอันนี้ยังคงยังคงมีอยู่
พรุ่งนี้เป็นต้นไปแม้เราจะปรับให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นแล้ว
แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะถอดหน้ากากเมื่อไหร่ก็ได้
แล้วก็ไม่ได้แปลว่าเราจะลดกาดหรือไม่ป้องกันตัวเองนะคะ
ก็อย่างที่เห็นแหละตอนนี้หลายประเทศทั่วโลกติดกันละนาว
เลยกันเยอะมากแต่เขาก็ยังคงยืนยันที่จะเดินหน้า
อยู่กับโรคนี้ต่อไปเพราะว่าเขาเริ่มรู้แล้วล่ะว่า
ถ้ามันมีวัคซีนเนี่ยอย่างน้อยมันช่วยลดอัตราการเสียชีวิตได้นะคะ
ครับผมก็ต้องอยู่ไปให้ได้เนาะนะฮะ

ใช่ อย่างน้อย ความสบายใจคือคนรอบตัวเราติดเกือบหมดแล้ว ค่ะ

ไม่เราก็มันยังไม่มีวิจัยออกมา

แมสถ้ารู้สึกว่าใส่แล้วปลอดภัยก็ใส่ได้

งูเห่าโผล่เยอะเยอะไหมเยอะ

รัฐมนตรีนายกจะรอดหรือเปล่า

แต่ปรากฏว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวแปร
ที่เราจับตามองมาตั้งแต่เขาโดนขับออกจากพัก

ตอนแรกก็ดูเหมือนว่าเอาละ

ต้องไหมฮะสักพักคุณธรรมนัฐเป็นหัวหน้าพักเองแล้ว
สักพักคุณธรรมนัฐบอกเลยเอาล่ะจะประกาศล้มรัฐบาล
งงไหมงงอยู่นะ

ครับผม คือคุณธรรมนัฐอะเวลาเขาเขาจะไม่ค่อยออกมาพูดอะไรมากมายนะ
แต่ทุกครั้งที่ออกมาพูดอะเป็นประเด็นหมดมันมีความสั่นสะเทือนเกิดขึ้นตลอดเลย
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะล้มยังไงเออซึ่งวันนี้เขาเป็นแค่สอสอพยาวนะฮะ
เขาไม่ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เป็นหัวหน้าพักเศรษฐกิจไทย
ประกาศเลยว่าจะล้มรัฐบาลในการอภิปรายไม่ไว้วางใจคณะรัฐมนตรี
แต่ยกเว้นไว้หนึ่งคนที่เขาจะไม่ล้มคือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ บิ๊กป้อม
ไม่ว่าจะเป็นคมนาคมสาธารณสุขพาณิชย์แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าพักซะส่วนใหญ่ด้วย
ครั้งนี้เขาบอกเลยว่าเขาจะล้มหมดทุกคนเว้นหนึ่งคนคือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ซึ่งเป็นจุดท่าทีชัดเจนของพรรคเศรษฐกิจไทยซึ่งเราก็ต้องดูกันด้วยว่าถึงเวลาจะไม่ยกให้จริงๆหรือเปล่า
แต่อย่าลืม รัฐบาลเขามีงูเห่าเยอะ เขาเลี้ยงไว้เยอะ ว่า นั่น โห

เดาไม่ได้งบประมาณตอนแรกบอกจะมีปัญหาก็เห็นผ่านฉลุย
คือบางอันที่คิดว่าน่าจะไม่ผ่านก็ผ่านบางอันที่คิดว่าไม่น่าจะผ่านเอ้าก็ผ่าน
มันก็เลยสลับสับเปลี่ยนกันไปหมดเลย
แต่ทุกวันนี้คนที่อยู่ใกล้นายกคือคุณสุชาติชมกลิ่น
ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเขาให้กล่าวถึงกรณีนี้ว่า
ความจริงในทางการเมืองเนี่ยให้ไปถามคนที่พูดก็หมายถึงให้กลับไปถามคุณธรรมนัฐนั่นแหละ
เพราะเราเป็นฝ่ายโดนกล่าวหาดังนั้นต้องล้างข้อกล่าวหา
มั่นใจรัฐมนตรีทั้งสิบคนนี้แล้วก็นายกรัฐมนตรีเนี่ยทุกคนเตรียมชี้แจงอยู่แล้ว ครับผม
แล้วก็จะมองความสวยงามของระบอบประชาธิปไตยอยากให้ประชาชนเนี่ยมาฟังนายกตอบคำถามด้วย
ซึ่งเราเชื่อว่าทั้งประเทศก็จะรอรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงเนี่ยตอบคำถามเหมือนกัน
ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีที่คำตอบยังไงเพราะมันมีคำถามหลายอย่าง
ซึ่งเขาบอกทั้งหมดเนี่ยจะเน้นไปที่ข้าวยากหมักแพง ค่ะ
คือจริงมินว่าน่าจะมีประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจที่คราวที่แล้วที่มีการตั้งกระทู้ถาม
ที่นายกมอบหมายให้รัฐมนตรีตอบเพราะว่านายกติดธุระไม่ได้อยู่ในที่ประชุมนั้น
รัฐมนตรีก็ติดธุระไม่ได้อยู่คนที่รัฐมนตรีมอบหมายก็ติดธุระ
สรุปแล้วไอ้ประเด็นเรื่องเศรษฐกิจวันนี้เนี่ยที่เขาอยากจะตั้งกระทู้ถามกันก็ยังไม่ได้รับคำตอบ
อย่างเมื่อวานนี้เขาบอกคนดูแลแบบว่าความปลอดภัยเนี่ยสองพันกว่าคนเลยนะ
โอ้โห อารักขาท่านนายก นายกลงเหนือ
คือช่วงหลังอะเหมือนเหมือนคนคุ้มกันหรือว่าดูแลความปลอดภัยนายกค่อนข้างแน่นหนามาก เยอะ
เยอะจริงเพราะว่าโรงเชียงใหม่ด้วยนะฮะ
เมื่อวานนี้ก็มีทั้งม็อบต่อต้านแต่รักลุงตู่เชียร์ลุงตู่ก็ยังมี

ในขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้คุณสุชาติชมกิจเขากล่าวเลยว่า
เท่าที่ตนเองฟังพักเล็กเป็นพักร่วมรัฐบาล
ทุกคนเป็นหัวหน้าพักมีจุดยืนมีสมาชิก
อีกทั้งหัวหน้าพรรคทุกคนเนี่ยได้พูดอยู่ตลอดเวลาว่า

แล้วมีเหตุผลอะไรที่พักเล็กทั้งหลายอะ

แรกเขาเรียกว่าอะไรฮะพักพักปฏิเสธ

เขาจะอยู่ครบเทอมแล้วพักเล็กเนี่ยเขาบอก

แล้วพักอื่นที่ออกมาพูดเนี่ยนะฮะ
ก็ให้ไปถามถึงตักกะที่เขาคิด

สามารถพูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัฐได้หรือเปล่า

พลเอกประวิทย์นั่งจนจบนะ

ด้วยถึงบอกว่ามีงูเห่ามีงูเห่าอยู่แล้ว
ผู้ใหญ่ มีแล้วอีกอย่าง นึงเป็น แกนแกนนำจัดตั้งรัฐบาลลุงป้อมเนี่ยเป็นผู้สมานสมานฉันท์ ถูกเป็นสมานความสัมพันธ์ของพรรคเล็กอยู่แล้วผู้สื่อข่าวก็เลยว่าอื ม ใครยกมือต้องเกรงใจนิดหนึ่ง อาอาอ่าเป็นกาวใจของทุกคน อาสมานฉันท์ถูกครับ
บารมีลุงป้อมในประเทศไทยมีพักไหนทำได้เท่าท่านบ้างล่ะ
อันนี้คือเขาถามอย่างนั้น นะครับผมสิงหานี้น่าสนใจมากนะฮะ
โอเคเพราะฉะนั้นเราไปครบทรงชาติก่อนเดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ

ตอนนี้ถ้าสมมุติเราไปดูทวิตแท็กทวิตเตอร์ เทรนด์ทวิต
ก็คือคุณเป๊กผลิตโชคเนี่ยรู้สึกจะเพิ่งหายจากโควิดมาสามเดือนกว่า
ใช่ครับแต่เขาจะได้ติดโควิดรอบสองนะฮะ
คือจริงแล้วเป๊กผลิตโชคเนี่ยเคยติดโควิดแล้ว
แจ้งข่าวว่า ยี่สิบห้า มีนาคม เมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
เป๊กติดไปรอบนึงแล้วมีนาเมษาพฤษภา มิ
อุ้ยก็เพิ่งสามเดือนกว่า ไม่ถึงดีเนาะยี่สิบห้า สามเดือนฮะมด
มีนาเมษาพฤษภามิถุนา สองเดือนกว่าเองครับ
แสดงว่าภูมิมันอยู่ได้จริงประมาณสักสองเดือนเนอะ
เราจะปลอดภัยจริงจริงอะนะเขาบอกล่าสุดเนี่ย
สังกัดไว้มิวสิกนะฮะแจ้งข่าวว่านักร้องหนุ่ม
ติดโควิดสิบเก้าอีกครั้งหนึ่งพร้อมทั้งเผยอาการป่วยโดยเป็นการติดโควิด อีกครั้ง
ในรอบสามเดือน นะฮะก็บอกเลยเป๊กผลิตโชค
ศิลปินในสังกัดเนี่ยมีอาการไข้ขึ้นเจ็บคอมีน้ำมูก
จึงเข้ารับการตรวจ เอ ที เค ในช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ มิถุนายน
ก็ทางโรงพยาบาลแจ้งว่าพบเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็ได้กักตัวตามมาตรการที่ถูกต้องนะฮะ
โดยเป๊กและทีมงานได้แจ้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
และผู้ใกล้ชิดนะฮะว่าให้เข้าสู่มาตรการเฝ้าระวัง
ก็ขอให้หายไวนะคะอาการดีขึ้นไวเนาะ
ใช่นะฮะล่าสุดน้องเป๊กก็เพิ่งออกแบรนด์เป็นของตัวเอง
ใช่เป็นสร้อยคอนะฮะแล้วก็เพียงห้านาทีครับ
หมดไหม หมด ใช่ไหม หมดเรียบร้อยฮะนะ
แฟนคลับหรือว่าเหล่าบรรดานุสก็เข้าไปอุดหนุนกันเต็มที่เลย
ไม่ทันนุษย์จริง ใช่ฮะนะเป็นรูปผีเสื้อสวยมากนะครับ
แต่นุษย์ส่งปลาสลิดมาให้กินนี่อร่อยมากนะ

แล้วแบบทุกคนก็จะรู้สึกว่าปลาหิมนี้ต้องอร่อยมากจริง

ซื้อแล้ว ถูกต้องนะเคยส่งมาที่นี่ให้ทานด้วย

ขอให้น้องเป๊กหายไวนะครับ มิ้นจ๋าอีกหนึ่งสิ่ง พี่บอกแล้ว ใช่ จริง
พี่ไม่ต้องอะไรบอกให้มิ้นเดินไปแค่ข้ามสะพานลอยไปปั๊บเนี่ย
จะเห็นคนที่เขาแบบว่าเวลาเขาขายลอตเตอรี่ก็ทำอย่างนี้กันเลย

คือตอนนี้น้ำตาซึมกันแล้วบางคนน้ำตาไหลพรากเลยนะคะ
พรุ่งนี้หนึ่งกรกฎาคมแน่นอนสลากินแบ่งรัฐบาลออกใช่ไหมคะ

ใช่เลือกเลขง่ายหาเลขง่าย
ยิ่งตอนนี้เพิ่มจำนวนอีกครับแม่ค้าที่เขาเป็นแม่ค้าหาบเร่เขาบอกว่า
แทบจะยกมือท่วมหัวแล้วอะค่ะบอกว่าพักก่อนได้ไหม
ชะลอการเพิ่มจำนวนก่อนได้ไหมเพราะตอนนี้แม่ค้าหาบเร่จะตายกันหมดแล้ว
ขายไม่ได้เลยเมื่อก่อนเคยขายได้ หกพัน ใบ เจ็ดพัน ใบ ครับผม
เดี๋ยวนี้เหลือหนึ่งพันใบไอ้ที่เหลือห้าหกพันใบขายไม่ได้อีกเลย
เพราะว่าโอเคส่วนหนึ่งประชาชนไม่มีเงินซื้อด้วย อันนั้นอันนั้นอันดับหนึ่ง
ไปโทษออนไลน์ทั้งหมด สองคือพอลงออนไลน์ปุ๊บมันสะดวกค่ะ
คนไม่ต้องออกจากบ้านไม่ต้องมาเดินตามหาเลขเอาวันนี้ไปแผงตรงหน้าเซเว่น
วันหนึ่งข้ามสะพานลอยไปเพื่อไปหาเลขถูกเขาก็จิ้มเอาถูก
แล้วก็มีแบบ แอปหาให้ใช่ค่ะ ซึ่งคือจริงๆแล้วเนี่ย เลขให้เลือกด้วย
เหล่าแม่ค้าเนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าอยากให้กองสลากชะลอการเพิ่มจำนวนขายออนไลน์หน่อยได้ไหม
ไม่อยากจะขาดทุน ซึ่งยอมรับนะว่าระยะสั้นเนี่ยในการแก้ปัญหาเรื่องการขายออนไลน์เนี่ย
มันก็โอเคแต่ในระยะยาวเนี่ยมันน่าจะแย่มากๆแล้วเขาบอกเลยว่าทำแบบเนี้ย
เหมือนเป็นการฆ่าคนขายลอตเตอรี่แม่ค้าพูดแบบนี้เลยนะคะ
ซึ่งเราก็ถามนะถามพี่แม่ค้าคนนี้ว่า พี่แล้วทำไมพี่ไม่ขายออนไลน์อะ
พี่ไปขายออนไลน์ไหมพี่จะได้ไม่ต้องแบบหับเล่แบบเหนื่อยเดินเมื่อยอะไรอย่างเงี้ย
เราเล่นโทรศัพท์มาตลอดเวลาเล่น เรายังขายของออนไลน์กันไม่เป็นเลยเธอ ถูก ใช่
แล้วคนที่ขายส่วนใหญ่เขาขายมานาน ถ้าสมมุติทุกคนขายของออนไลน์แล้วรวยหมดอะ
แล้วทำกันได้หมด มันก็ไม่มีคนจนสิ อ่ามันก็ต้อง ถูกนะครับผม
ในโลกนี้จะมีใครจนล่ะแต่ไม่มันมันปรับเปลี่ยนเรารู้ว่าในที่สุดมันเปลี่ยน
แต่ต้องให้เวลาเขาหายใจใช่ใช่ทีนี้เขาบอกมีอีกปัญหาหนึ่งด้วยค่ะ
นอกจากจะแบบปรับตัวไม่ทันแล้วเขาบอกว่าตัวเขาเองมีโคต้าอยู่
แต่เขาโดนยึดโคต้า เพราะตอนนั้นเขาไม่สบายเจ็บป่วยเลยจำเป็นต้องใช้เงินนั่นแหละ
ต้องขายโคต้าอันนี้ให้คนอื่นไปคิดว่าเออคนที่เราขายต่อไปให้เนี่ย
เขาคงเอาไปเดินขายหรอกที่ไหนได้ไอ้คนที่เราขายต่อไปให้เนี่ย

บอกก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วตอนนี้ก็ต้องเสี่ยงดวงเอา

ก็ตั้งใจว่าจะขายจนกว่าจะไม่ไหว
ซึ่งเราไม่รู้นะว่าคำว่าไม่ไหวของเขามันรุนแรงแค่ไหน
คำว่าไม่ไหวของเขาคือคือหมดแรงเดินหรือว่าหมดแรงที่จะสู้ต่อ

คำว่าหมดแรงของเขาคือในแต่ละงวดเนี่ยคนพวกนี้เขาก็ต้องซื้อเงินสด

ว่าคุณมีโคต้งโคต้าหรืออะไรก็แล้วแต่
เนี่ยก็ต้องเอาเงินสดไปที่กองสลากถูกต้องไหมฮะแล้วก็ได้โคต้าก็ซื้อมา
แล้วในที่สุดแล้วคุณก็ต้องเดินขายไปเรื่อยนั่นแหละ
อย่างที่พยายามเล่าว่าวันนี้ในที่สุดแพลตฟอร์มอะ
เขาก็ต้องซื้อเงินสดแต่เงินเขาหนากว่าชาวบ้านชาวช่องอยู่แล้ว
คือแม่ค้าเลยบอกว่าแยกเป็นสัดส่วนชัดเจนได้ไหม
โคต้าที่เป็นของออนไลน์ออนไลน์ก็เป็นโคต้าออนไลน์
โคต้าที่เป็นหาบเล่ก็เป็นโคต้าหาบเล่แบบนั้นได้ไหม
กันไปเลยเป็นสัตว์เป็นส่วนชัดเจนจะได้ไม่แบบทับซ้อนกัน

เรารู้อยู่แล้วว่าวันนี้มันก็ต้องมาถึงถามว่า
ก็ประสบความสำเร็จนะฮะในการขายแพลตฟอร์มเป๋าตรงเป๋าตังอะไรเงี้ย

นายกแม่ขอบคุณในการกระแสตอบรับ

นะฮะแล้วก็ มี อ่าร้องต้องอ่าร้องร้องคู่ที่ร้องเพลงคู่กัน มีหลาย รายการ
ถูกปรากฏว่าเห็นไหมฮะว่าทีวีปุ๊บเขาก็บอกว่า

อืมไม่น่าเชื่อนะว่าแบบจะเกิดขึ้น
แต่เขาบอกว่า การดำเนินงานบางส่วน สี่สิบกว่าปี
พี่เนี่ยเกิดมาจากศูนย์เจ็ดโชว์นะ

ใช่จะบอกว่าพิธีกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือพิธีกรรายการหลายคน

เชื่อว่าหลายคนอย่างเมื่อก่อนมันจะมีไม่กี่บริษัทหรอกที่ผลิตรายการทีวี สี่สิบสามปีนะฮะ ค่ะ
ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมสื่ออย่างหนักมากเขาว่าเลย

ใช้คำว่าทีวีที่เมื่อก่อนเป็นของตาย
เป็นของที่แบบถ้าใครได้พื้นที่ตรงนี้ไป

เมื่อก่อนเนี่ยการที่ไปเอารการชั่วโมง

ทุกคนมีหน้าจอของตัวเองหมดเลย

เหมือนกับว่าเนี่ยทุกวันนี้เหมือนเพลงอะ

ใครจะคิดว่าแบบโอ้โหศิลปินมันจะต้องแบบว่า

วันนี้เป็นไงอะแพลตฟอร์มทุกมาทีทุกอย่างรวมกันหมด

ก็ถึงบอกว่าคิดไม่ออกว่าไปดูเป๋าตังค์เนี่ย
ใครจะคิดว่าโควิดไม่กี่ปี
มนุษย์ทุกคนใช้ออนไลน์กันเป็น
คนลวกก๋วยเตี๋ยวคนขายก๋วยเตี๋ยวคนขายส้มตำ
คนขายกาแฟเย็นทุกคนต้องดูโทรศัพท์หมดเลย

เพราะฉะนั้นเขาบอกมันมีเวลาที่เตรียมตัวที่จะเปลี่ยนหรือเปล่า
มันมาไวมากใครที่เข้าใจและปรับตัวได้ทันก่อน

ใช่ค่ะคือบางทีมันโลกมันไม่รอเรา

ยุคนี้การอยู่กับที่หรืออยู่เฉยเท่ากับถอยหลัง
ถ้าเราไม่เดินไปข้างหน้าเรื่อยไม่มีวันเลยที่เราจะตามมันทัน
เราเชื่อว่าคุณเองก็โตมาตลอด สี่สิบสาม ปีกับวงการทีวีอะเนาะ
วันนี้คงเป็นอีกหนึ่งข่าวช็อกที่หลายคนช็อกไปพอสมควรนะ
ครับเพราะบริษัทค่อนข้างใหญ่ด้วย
ก็ส่งกำลังใจกับทีมผู้บริหารและรายการข่าวใส่ไข่ทั้ง ทั้งหมด
ขอส่งกำลังใจกันไปในฐานะคนทำทีวีด้วยกัน เนาะส่งกำลังใจส่งความรักไปด้วยกัน นะฮะ ค่ะ ฮะ
ครับอะกลับมาวันเศรษฐกิจแห่งชาติพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ฮะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการเลื่อนเนาะ
ไม่เลื่อนจ้ะ ถูกต้องหลาย วันแห่งความหวัง ไม่ต้องมาถามว่าจะไปแม่น้ำโขง
ไม่ได้แล้ว เขารอพี่มดดำคนเดียวเลยปล่อยปลามามดอะ
ก็ต้องมีบ้างสิอะไรอย่างนี้รถรถที่ขึ้นเนี่ยเรียกอะไรลูก
เจออะไรไหมคะ อ่าฮะ ฮะไม่เจอเพราะไปแป๊บเดียวรีบไปรีบกลับ
ไม่ได้นอนด้วยนอนตีสองตื่นตีสี่ขึ้นเครื่องอะ เออเก่งมากเลย
ไม่รู้ถามไอ้รุธ ตั๊กถามรุธสิเมื่อวานนั่งรถทะเบียนอะไร ปล่อยปลา
แต่ฉันไม่รู้ไปปล่อยในแม่น้ำโขงมันจะตายหรือเปล่าเนาะ

มินว่าอยู่ที่ปลาปลาบางชนิดอยู่ได้บางชนิดอาจจะอยู่ไม่ได้

ไม่รู้ไปปล่อยในแม่น้ำโขงปลาจะตายไหมตา
ไม่ตายปล่อยปลาอะไรบ้างปล่อยปลาอะไรบ้าง

เต่าหับมาเลี้ยงไว้ในบ่อปูนภายในบริเวณบ้านหลังจากเมื่อหลายวันก่อนเนี่ย
เต่าตัวดังกล่าวเนี่ยเดินข้ามมาจากทุ่งนานะฮะ

นำเงินนำเขาเชื่อกันอย่างนั้น ยืนด้วย เขาบอกเป็นสัตว์
แล้วเต่าชนิดนี้มันไม่ได้เห็นกันบ่อยไง ชาวบ้านก็เลยเอ้าแม่
เต่ามาถึงหน้าบ้านว่าอาบน้ำเต่าซะหน่อย อาบน้ำเต่าเสร็จปั๊บ ปะแป้งหน่อย เผื่อเลขมัน เดี๋ยวลงแป้งแล้ว นี่ไง
จะออก รูปกระดองท้องส่องดูตัวเลขเนี่ยสังเกต อย่าเผลอทอดนะฮะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวน้องสำลักแป้ง เรียบร้อย
เต่าลูกอ่อนครับผม นี่สาม อะไรอะ
ดูยังไงอะ เขาบอกดูสิว่าสามเก้าเจ็ด เออดู
ที่กระดองด้านบนสามเก้าเจ็ดนี่หงายท้องอยู่นะฮะตอนนี้

เก้าเจ็ด อ่า แม่เนี่ยเดี๋ยวไอ้เต่ามันเดินมาแล้วเนี่ย
ซึ่งเอาจริงเต่าหับเนี่ยเป็นชนิดหนึ่งเป็นรูปร่างเนี่ยจริงคล้ายกับเต่านา
กระดองโค้งนูนสูงกว่า

นี่ไง สามเก้าเจ็ดนางจุดทูป

แต่ที่ตัวตัวเต่าก็ต้องสแกนดีนะลูก

แต่ถ้ามุติเต่าเดินมาเขาคิดว่าไงก็ไม่รู้เหมือนกัน

เตาหับเนี่ยนะครับคือเอาง่ายเลยว่า
ท้องเนี่ยจะแบนเป็นสองตอน

สามารถเก็บขาเก็บหัวและหางเข้ากระดองได้

โดยสามารถพบในแหล่งน้ำทุกภาคของประเทศไทย
ทั้งยังเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองสัตว์ป่า
เขาบอกว่าได้รับความนิยมในแง่ของการเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ยถือยังเป็นสัตว์ที่นำโชคนำลาบมาอีกด้วย
เพราะเชื่อว่าถ้าสมมุติใครเดินไปที่บ้านไหนเนี่ยก็จะนำโชคนำลาบมาสู่เจ้าของ
โดยหากเต่าหับตัวนั้นมีใต้ท้องมากกว่าสองถึงหรือสามตอน
จะส่งเสริมให้มีโชคลาภยังมีการนิยมกระดองเนี่ยไปทำเครื่องรางของขลังนะ อย่า โอ้ยอย่านะ ให้น้องเขาได้มี

เต่าไม่มีกระดองก็คือตายสถาน

นะฮะเพราะว่าสิ่งที่เป็นปกป้องเขามากที่สุดก็คือกระดองนี่แหละนะครับผม
ถ้าสมมุติเข้าบ้านถือว่าโชคดีนะอายุยืนด้วย
เมื่อก่อนของเราเด็กจะมีอะไรเขาชอบใส่อะไรกันนะ

เขามาทำเหมือนคล้ายกระลาตาเดียวมดถูกนะฮะ

เขาก็จะมีเอากะมาทำกำลงกำไรเขาชอบ

กระที่ว่านั่นคือกระดองเต่าอ๋อเดี๋ยวก่อนนะมิ้นเพิ่งรู้

เมื่อก่อนมันเยอะมากไงแต่เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้มันไม่มีแล้ว
ใช่นะครับแล้วตอนนี้เป็นสารอนุรักษ์เรียบร้อยแล้ว

เป็นแบบว่าเต่าทะลงทะเลอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
เหมือนเมื่อก่อนเนี้ยเขาเอาม้าน้ำมาทำพวงกุญแจกัน
เวลาไปลงทะเลกันอย่างเงี้ยทุกวันนี้มันไม่มีแล้วอะ
เมื่อก่อนนี้มันเยอะตอนนี้มันต้องอนุรักษ์แล้วม้าน้ำ

จริงก็ทุกอย่างแหละเราอะมนุษย์ก็ลุกพื้นที่

นะครับแต่ตอนนี้ก็ปิดไปสองปีก็ธรรมชาติก็ฟื้นฟูดีขึ้นเยอะมากแล้ว
ถ้าสมมุติคุณติดตามข่าวการเปลี่ยนแปลงของโลกจริงนะ

วันนี้เขาบอกว่าแม้กระทั่งคั่วโลกเหนือน้ำน้ำแข็งละลาย

มีแต่มันบางตัวบางกลุ่มมันก็ปรับตัวเองอยู่ได้

แต่ถ้าไปดูอะผอมโซเลยนะพี่มด

หน้าฝนร้อนกว่าหน้าร้อนอีกปี

การเปลี่ยนแปลงของโลกเพราะว่าเอาคืนทีนั้นหนักนะ อืมโดน

มีการสำรวจนะมดเขาอยู่ไม่ได้เพราะว่าเขาสับสนใน

แม่น้ำไม่มีน้ำเหลือเลย อะไรอย่างเงี้ย ใช่น้ำแห้ง

เขาบอกเฮ้ยเป็นการคาดคณีของนักวิทยาศาสตร์อะ
ที่คาดคณีมาก่อนยี่สิบปีที่ตรงแม่นหมดเลย

ของน้องมดดำนี่ก็เป็นเรื่องเก่า
เรื่องเต่านะฮะแต่ของพี่เช้านี่เป็นเรื่อง

เขาบอกว่าแทงปลีเป็นดอกบัว

กล้วยงวงช้างฮะเผยเคย

กล้วยประหลาดนะครับผมออกปลีคล้ายดอกบัวฮะ

ตำบลแม่ต่ำนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับ

พบชาวบ้านทั้งในแล้วก็นอกชุมชน
ท่าวังควายต่างพากันนำดอกไม้ทูบเทียนครับ

แล้วก็ส่องเลขเด็ดกล้วยงวงช้างป่า

ที่ออกยืนต้นในสวนริมถนนฟากน้ำนะครับ

ยาวเหมือนงวงช้างนะครับ

แล้วก็มีออกสลับทับกันเป็นชั้น
กันยาวไปลำนะฮะแล้วก็ห้อยลงมาจากยอดเนี่ย
ปลายลำต้นนะครับผมยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตร
ลำต้นสูงสามเมตรขนาดลำต้นเนี่ยใหญ่ประมาณหนึ่งคนโอบนะครับ
ปลีกล้วยคล้ายดอกบัวหรือว่างวงช้าง
แต่มีขนาดใหญ่แล้วก็กาบกล้วยนะครับมีความหนา
ชาวบ้านเนี่ยที่พบเห็นจึงพากันเนี่ยมาขอโชคลาภนะครับ
บางคนก็จุดที่อ่าจุดทูปกันนะฮะแล้วก็บางคนก็
เอาแป้งมารูปต้นกล้วยฮะตามสูตรเลยทีเดียว
โดยดังด้านนายประพันธ์นะครับผมอายุ หกสิบห้า ปี
เป็นชาวบ้านชุมชนท่าวังควายครับเปิดเผยว่าต้นกล้วยดังกล่าวเนี่ย
เป็นต้นกล้วยที่เกิดขึ้นเองในสวนร้างข้างถนนฟากน้ำนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวบ้านได้โชคจากต้นกล้วยดังกล่าวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
งวดนี้เนี่ยจึงพากันมาขอโชคต่างไม่ผิดหวังนะครับ
เพราะว่าทั้งสองตัวเช่นเก้าหนึ่งแล้วก็สามตัวก็คือเก้าอ่า
หนึ่งศูนย์แล้วก็เก้าสี่ศูนย์ทุกคนพากันจดแล้วก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายไว้เพื่อนำไปหาซื้อลอตเตอรี่นะฮะ
เมื่อวานนี้ฉันปล่อยปลาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากิโลอะโอเคหนึ่งห้าเก้าเลขดีฮะ
นี่พี่นัทแดงแหนมเนืองเจ้าของแดงแหนมเนืองส่งมาเนี่ยอ่าฮะ
เนาะปล่อยปล่อยตอนหนึ่งห้าเออฉันซื้อดีกว่า
เมื่อกี้เขาแบร์มืออะไรกันอะ เมื่อกี้เขาแบร์มือก็คือว่าเหมือนกับเขาไหนขอดูภาพอีกครั้งนะฮะ
นะครับผม นะแต่ว่าต้นปีออกมา ประหลาดมากนี่คือ หนูดูไม่ทัน
เขาจดไว้เหรอ จดไว้ฮะเก้าสี่ศูนย์ครับ นะฮะเก้าสี่ศูนย์กับเก้าหนึ่งศูนย์นะครับ
นะแต่ไม่มีเลขคูณนะตรงนี้นะครับถ้าคูณร้อยนี่เป็นเรื่องเลยนะฮะ
นะครับ หนูไม่ได้พูดนะคะพี่เช้า หนูไม่ได้พูดอะไรเลย หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้านะ อ้าวลองเข้าแอปเป่าตังค์ลูก ซื้อที่ไหนได้บ้างอะ
อย่าเพิ่งพี่มดข้ามสะพานลอยไปฝั่งตรงข้ามที่พี่มดบอกให้หนูข้าม
ใช่หนูจะไปดูแล้วหนูจะสงสารเขามากลูก แล้วเขามาจากต่างจังหวัด อ่าฮะ
พี่ชอบไปคุยกับเขาว่าอ้าวแล้วยังไงขายไม่หมดก็ต้องลุ้นเอา
พี่เหมาไหมเหมาเขาไหม เหมาไม่ไหวบ้านมันเหลือแบบมันเหลือเยอะมากนะแล้ว
เราเป็นคนที่ไม่ได้ชอบซื้ออะ สักสองพันก็ได้มด
ไอ้เนี่ยสองสามพันเราซื้อได้แต่หมายถึงว่าให้ไปเหมาหมดก็ไม่ได้หรอก
นะฮะแต่ถ้าเจอพี่ฮายพี่สุก็ไม่แน่เหมือนกันเขาชอบ
จริงถ้าสมมุติเราช่วยเขาได้วันนี้ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย
ครับจริงว่าคนละนิดคนละหน่อยมันอย่างน้อยก็ทำให้เขาแบบมีเงินต่อ
ถูกต้องอย่างน้อยรู้ว่าทุกอย่างมันจะต้องเปลี่ยนแปลง
แต่ให้เวลาเขาบ้าง แล้วถ้าโชคดีเราก็อาจจะได้โชคจริงก็ได้เนาะ
นะอุดหนุนกันนะครับ อืม เออหนึ่งห้าเก้าฉันซื้อแล้ว
น้องไปซื้อแล้ว ไม่ให้ลูกน้องไปซื้อตรงข้ามเนี้ย ทำไมไวจัง
มันจะมีป่ะเหอะ เบรกเนาะ หนึ่งห้าเก้าไปซื้อก่อน เบรกสิ
อ่าเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านี่ขายกัญชาบิ๊กตู่ออกมาย้ำแล้วนะฮะ
ว่าต้องมีใบอนุญาต พันลำกันซะ มวลมวลอะคือปรากฏว่าโอ้โห
ทุกวันนี้พันลำขายตรงข้าวสารพันสดเลย ถูกต้องครับ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยสรุปแล้วมันไม่ได้กัญชาไม่ได้ผิดกฎหมาย
แต่จะขายกัญชาวันนี้ยังไงดี ถูกต้องนะครับผม

ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
วันนี้รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน

ก็จะอยู่กันมาหลายสิบปีพอสมควรถูกต้อง
ถูกต้องไหมส่วน แล้วพนักงานเป็นคนเก่าแก่หมดเลย
เก่าแก่หมดเลย ครับผมเขารักกันเป็นแบบองค์กรเลย
แจ้งเลิกจ้างพนักงานจำนวนแปดสิบเก้าคนเนี่ย
ตนได้สั่งการให้กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน
เฝ้าระวังและให้ส่งพนักงานตรวจแรงงาน
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพ
มหานครพื้นที่สี่ลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ประกอบกิจการรายการโทรทัศน์สาเหตุที่เลิกจ้างนั้น
จากบริษัทขาดทุนสะสมมาโดยตลอด
แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมสื่อ
อันนี้ก็คือสิ่งที่พวกเราก็ ฟังกันแล้ว
เราก็เต็มตัวกันไว้ด้วยเหมือนกัน

จึงจะต้องยุติการดำเนินการลงบางส่วน
ซึ่งตนเนี่ยได้สั่งการให้หน่วยงานในกระทรวงแรงงาน
เข้าไปช่วยเหลือลูกจ้างบริษัทดังกล่าวเนี่ย

แนะนำนะฮะข้อกฎหมายสิทธิประโยชน์ต่าง
พร้อมเตรียมตำแหน่งงานว่างรองรับ
กรณีลูกจ้างมีความประสงค์จะหางานใหม่หรือหากลูกจ้างต้องการจะเปลี่ยนสายงานก็ให้ไปเพิ่มทักษะ แต่คนทำทีวีมาแล้วอะเนาะ ใช่
ก็คือประเด็นคือบริษัทสี่สิบสามปีอย่างน้อยบางคนทำมาครึ่งหนึ่งก็เท่าไหร่
ครึ่งชีวิตแล้วยี่สิบสามสิบปีอะใช่แล้วมันคือเดี๋ยวนี้พอมันก็ถามว่าเดี๋ยวนี้โอกาสมีไหมมันก็มีนะคะ
แต่มันก็ไม่ได้ง่ายอะค่ะ ตัดต่ออย่างเงี้ยเราต้องการ ต้องปะ อ่าถูกบาง บางตำแหน่งเนาะ
ตัดต่อตากล้องพี่ว่ามันยังต้องใช้อยู่ แต่คือพอคนที่เขาทำงานมานานอายุงานนานเนี่ย
ฐานเงินเดือนเขาก็สูงถูกป่ะคะ แล้ว ถ้าเขามาเริ่มที่ใหม่แล้วเขาต้องมาเริ่มฐานเงินเดือนเท่าไหร่อะ ถูก
อ่าใช่ บริษัทจะสู้ฐานเงินเดือนเก่าเขาได้ไหมหรือเขาจะสามารถแบกรับฐานเงินเดือนใหม่ที่มันถูกกว่าเดิมได้หรือเปล่า
มันก็มันก็หลายเรื่องที่ต้อง แล้วก็เด็กรุ่นใหม่คำว่าเด็กรุ่นใหม่มันมีทุกวันจริงจริง
ไม่แบบว่าเอาจริงนะตัวเองเป็นมนุษย์ทำทีวีอะ รายได้หลักรายได้อย่างเดียวในชีวิตตลอดที่
เขาก็บอกว่าตอนนี้ก็ขับแกรปแล้วครับพี่ เขาก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ อืมหลายๆคน
พี่มดเคยคิดถึงวันที่ไม่มีทีวีป่ะคะ?
พี่เคยคิดเคยคิดแล้วก็เตรียมใจทุกวัน

ก็คือก็ถามว่าแต่ตัวพี่เองอะนะ พี่ถือว่ากำไรแล้วอะ
สำหรับตัวพี่เองเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะมาถึงมายาวนานขนาดนี้อะไรอย่างนี้
นึกออกป่ะแต่ก็ทำของมันอย่างนี้ให้ดีที่สุด
ถามว่าไปปรับทำอู๋เป็นยูทูบเบอร์เหรอมันก็มันก็ยาก
ถ้างั้นดาราทุกคนก็ปรับไปเป็นยูทูบเบอร์สำเร็จหมดแล้วสิ ถูกป่ะ
ถ้าสมมุติไม่มีทีวีมดก็น่าจะเป็นท่านสอสอ
ไม่หรอกก็คือเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องทำอะไรมันต้องหาทางทำอะ
อย่างเช่นวันนี้ขายของออนไลน์เราจะทำยังไงเห็นป่ะ
เราจะเห็นหลายคนที่แบบว่าปรับขายของออนไลน์อย่างแอนนาอย่างนี้มันจะมีข่าวมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แบบว่าตัวเองไม่ได้แบบว่ามีหน้าร้านเลย
ก็คือเอาร้านเพื่อนหลายร้านมารวมกันอะไรอย่างนี้

ร้านบะหมี่ชายสี่หมี่เกี้ยวที่เราเห็นอยู่หน้าบ้านเราอะ

พี่เคยชอบไปนั่งดูร้านก๋วยเตี๋ยวเว้ย อ่า

กินแต่ก็ไปนั่งดูแล้วเขาจะทำยังไงไว้
ไม่ไปดูให้ว่าเขารอดยังไง

แล้วพวกเราทำไมจะรอดกันไม่ได้วะ ก็จริง

อ่าเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันถึงทางตันจริงจริงอะ

ทำเป็นแบบว่าคลินิกกัญชาจริงจังไปเลย

แต่เราไม่เห็นจะมีใครนำเสนอข่าวบวกกัญชาเลย

ทางรอดฉันคิดอย่างนั้นกับวินาทีนี้เราจะต้องปลอบใจกันเองแต่อย่าปลอบใจแบบโลกสวยอะ ถูกต้องป่ะ ถ้าสมมุติทุกร้านบะหมี่ร้านลาบร้านอะไร

ติดลบตอนนี้รวยเป็นหลักหลักล้านแล้ว
หนี้สินยังกูยังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเลย

ก็ต้องทำเงินก็หมุนไปเนาะนะครับ

แต่มันคือยุคอะไรรู้ไหมยุคของความเปลี่ยนแปลงจริง

เร็วแบบว่าไม่ทันอะสามปีที่ผ่านมา
ในขณะนี้ขนาดเปลี่ยนจากมนุษย์สู่มนุษย์นะ
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งสองสามปีอะ

อืม นะฮะ เราไปข่าวต่อไปกันดีกว่าค่ะ
ทางด้านนี้กันบ้างดีกว่าเผื่อจะอารมณ์ดีขึ้นนะครับผม
แต่ว่าที่สำคัญคือท่านนายกเนี่ยย้ำขายกัญชาต้องมีใบอนุญาตนะคุณผู้ชมครับ
สั่งส่วนราชการแจงคุณและโทษนะฮะแนะผู้ปกครองนะครับผมดูแลบุตรหลานให้ดีนะฮะ
วันนี้ครับนายธนกรนะฮะวังบุญคงชนะนะครับ
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับเปิดเผยว่า
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นห่วงประชาชนนะครับ
กรณีที่มีการขายกัญชาโดยเปิดเผยในหลายพื้นที่
ซึ่งอาจจะกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยว
และการเข้าถึงกัญชาของวัยรุ่นนะครับ
โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนท่านเป็นห่วงมาก
จึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับ
แล้วก็ให้คำแนะนำกับผู้ขายครับ
ให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างถูกต้องนะฮะ
ถึงแม้กฎหมายเนี่ยจะปลดล็อกกัญชาไม่มีไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ตามนะครับ
แต่ขอให้คำนึงถึงความเหมาะสมนะฮะตามบริบทของประเทศไทยด้วย
พร้อมฝากไปถึงผู้ปกครองนะครับส่วนราชการ
สร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับบุตรหลานนะฮะ
ส่วนนโยบายภาครัฐเนี่ยคือการใช้กัญชาเพื่อสุขภาพครับ
และการใช้กัญชาเพื่อการแพทย์เท่านั้น
ไม่แนะนำให้ใช้เพื่อสันทนาการครับโดยเฉพาะในกลุ่มของเยาวชนเนี่ย
ไม่ควรนำไปใช้นะฮะดังนั้นเนี่ยการจำหน่ายกัญชาต้องขออนุญาต
ให้ถูกต้องตามขั้นตอนโดยการใช้เพื่อสันทนาการเนี่ย
จะมีความผิดแล้วก็จะถูกดำเนินคดีอย่างเคร่งครัดนะครับ
ขอให้ประชาชนช่วยกันสอดส่อง
หากพบการลักลอบขายหรือว่าดำเนินการเกี่ยวกับกัญชาเนี่ย

ขอให้แจ้งบ่อแสกับส่วนราชการที่ใกล้เคียง
หรือว่าแจ้งมาที่ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ของรัฐบาล
โทรไปเลยครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งฮะ
เพราะล่าสุดหลังจากปลดล็อกกัญชามาเนี่ย
มีผู้ที่เข้าโรงพยาบาลไปแล้วเป็นเด็กวัยรุ่นนะมด
อายุสิบเจ็ดปีเนี่ยจำนวนประมาณหกคนแล้วก็มีน้องอายุสามขวบ
ที่ทานคุกกี้ไปเนี่ยคุณย่าเนี่ย
ซื้อมาแล้วก็น้องเนี่ยทานเข้าไปโดยไม่รู้ว่าเป็นคุกกี้กัญชา

ส่วนมีคนหนึ่งที่เป็นเด็กอายุสิบเจ็ดปีเนี่ย

ก็คือบอกแล้วมันกัญชามันมันมีทั้งบวกและลบ

ต้องการเมาโดยไม่รู้อย่างแรกไม่รู้ก่อนแล้ว

แต่มันคือนโยบายหลักที่เขาระบุออกมา
เพื่อให้กัญชามันปลดล็อกนะ

อุ้ยพี่มดน่ะรุนแรงจังเลยอะ

เขาบอกว่ามันช่วยลดอาการเจ็บปวดอะไร
แต่ว่าถ้าเทียบราคากันแล้วเนี่ยมันเป็นทางเลือกที่ดีกว่า

อร์ฟีนได้ผลดีกว่าแต่ราคาแพงกว่า

เขาเอาที่โรงพยาบาลอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เลยเหมือนกับให้เป็นทางเลือกเขาว่าอย่าง

ความเดียวเว้ยว่าปลดออกมาแล้วปลดทำไม

และใช้กัญชามาตลอดด้วยครับ

หยอดให้นอนหลับอะไรอย่างเงี้ย ใช้ยา ซี บี ดี ครับ
ญชาแล้วกัญชาที่กิโลละเป็นหมื่นหมื่นอะ ที่แบบกิโลละสามสี่หมื่นสี่ห้าหมื่นที่คือความฝันอะ

ถูกเราจะต้องใช้ส่วนไหนของกัญชา

ไม่ใช่เอาใบไปตัดตัดตัดตัดตัดแล้วไปทำคุกกี้เหรอ
มีแต่ข่าวทำคุกกี้เหรอ อืมค่ะนะฮะ

ผู้ปกครองก็กลัวว่าเด็กส่วนใหญ่ที่อยากจะทดลองเนี่ย

สิบสามสิบสี่ก็สูบกันแต่ฉัน
ฉะนั้นคือกัญชาวันนี้มันเมากว่าบุหรี่อยู่แล้ว
ว่าวันนี้คุณจะจะสูบเพื่อเมาหรือสูบเพื่อรักษาอะ

เกี่ยวกับเรื่องปอดเรื่องอะไรเนี่ยเขาต้องใช้การสูบเอานะ ถูกต้อง เพราะไม่งั้นไม่เข้าปอด
ใช่ไหมใช่ครับเพราะว่าอ่าการที่มันเข้าเส้นเลือดไปเนี่ยมันมีอ่า
การเข้าไปเนี่ยมันมีสองแบบก็คือการสูบกับการกินใช่ไหม

มันจะใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีถึงจะออกฤทธิ์ออกผลนะฮะ
ส่วนการสูบเนี่ยแค่ห้านาทีเท่านั้นมันก็จะสามารถอ่า
รับรู้ความรู้สึกได้เลยแล้วก็เข้าไปรักษาได้เร็ว

เพราะฉะนั้นทั้งหมดจะต้องเป็นเหมือนแบบว่าบรรยัติ
มาเลยว่า ไอ้แก้เบาหวานเป็นอย่างนี้ช่วย มันก็ใช้เหมือนบอกอย่าใช้คำว่าเป็นยา
ประเทศไทยเราอาหารเสริมเยอะแยะจะตาย
ลดความอ้วนเยอะแยะจะตายผิวขาวหน้าใสเออเต็มไปหมด
ฉันใดฉะนั้นถ้าสมมุติเอากัญชามาเป็นทางการแพทย์

แต่อันนี้จริงนี่ทุกคนพูดเสียงเดียวกันเหมือนกันนะคะ
ว่ามันควรจะต้องให้ความรู้ความเข้าใจก่อน
เพราะว่าตอนนี้เราด้วยความที่เรารู้จักกัญชา
ในมุมของยาเสพติดมาตลอดใช้คำนี้ดีกว่า
คือสิ่งที่เราโดนหลอมไว้ในหัวเราเนี่ยถูกไหม
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่น่าเป็นห่วงคือตอนนี้เนี่ย
คนไทยไม่รู้ว่าเอากัญชาแล้วข้ามประเทศไปแล้วมีความผิด
เกาหลีเขาบอกอย่าเอาเข้าประเทศเขา

ญี่ปุ่นเขาบอกอย่าเอาเข้าประเทศเขานะ
อินโดนีเซียนี่คุณโดนปรับทิ้มสิ้นเนื้อประดาตัวเลยนะ
ซิงคโปร์เขาก็บอกอย่าเพิ่งเอาเข้าประเทศเขานะ

จริงเมืองนอกอะค่ะฝั่งยุโรปจริง

แต่ก็มีบางประเทศที่สามารถเอาเข้าได้

ก็จำกัดบางรัฐด้วยอย่างที่อเมริกา
บางรัฐที่ฮอนแลนด์ก็นะครับผมนะฮะ
บางรัฐเหมือนกันแล้วก็ไปที่เอกวาดอร์เนี่ย
เข้าไปได้เลยฟรีแล้วก็มีแอฟริกาใต้ที่สามารถเข้าไปได้ด้วย
แต่สิ่งที่เราต้องการคือตอนนี้คือต้องการให้ความรู้
อย่างน้อยอะวันนี้ตกงานไปหรืออะไร

เราจะปลูกอะไรวะ แน่นอนวันนี้คนตกงานกันเยอะ อ่า อืม ค่ะ
เรามีพื้นที่เรามีบ้านเราอยู่เราจะปลูกกัญชาทำยังไงให้มันได้เงินเว้ย
แล้วไปขายที่ไหน ให้องค์ความรู้เนาะ ถูกต้อง
วันนี้ปลูกก็ไปขายคำตอบคือจะต้องให้องค์ความรู้เราก่อนว่าจะทำไง
อย่างยางพาราอย่างปาล์มเรารู้ว่าไปขายที่ไหนไง
ให้ความรู้ปุ๊บมันจะใช้อย่างฉลาดไง
เราจะได้รู้ว่าส่วนไหนทำอะไรแล้วก็ส่วนไหนมีโทษมีประโยชน์
มันเป็นพืชล้มลุกซึ่งมันจะต้องปลูกใหม่แบบ

กลายเป็นว่าอ๋อการมีกัญชาคืออะไรคะ

ประหยัดค่าบุหรี่มันอย่าเป็นอย่างนั้นเลย แล้วเดี๋ยว ครับ

อีกหนึ่งเรื่องนี้เขาบอกว่าขอร้องช่วยปลดล็อกเรื่องนี้ให้ด้วยได้ไหม

จำได้ไหมคือจริงก่อนหน้านี้ที่เปิดเทอมตั้งแต่เทอมที่แล้วอะค่ะ
ก็เคยมีข่าวแล้วที่บอกโอ้โหชุดมันแพงมาก
ล่าสุดเปิดเทอมรอบใหม่ผู้ปกครองเขาก็ยังบอกอยู่ว่า
ขอร้องล่ะปลดล็อกเรื่องนี้ให้หน่อย
คือเอาจริงนะไอ้วิชาลูกเสือเนธนารีเนี่ย
ผู้ปกครองเห็นความสำคัญก็ยังอยากให้มีวิชานี้ต่อไป
อยากให้ลูกให้หลานเนี่ยได้เรียนจะได้รู้จักการเสียสละ

แต่ว่าไอ้ชุดลูกเสือต่างชุดเนธนารีต่าง

มันสามารถปรับลดอะไรได้บ้างหรือเปล่า
เช่นหมู่ดอกไม้หมู่สัตว์มันต้องเปลี่ยนทุกปีเปลี่ยนทุกเทอม
ต้องติดไมค์หมวกเมิกผ่าพันคอหรืออะไรอย่างนี้
มันสามารถปรับลดอะไรได้บ้างไหม
เพราะตอนนี้ผู้ปกครองบอกว่าสู้ค่าใช้จ่ายไม่ไหวจริง
ไปคุยกับผู้ปกครองที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
เขาบอกว่าชุดลูกเสือเนี่ยจำเป็นแหละเข้าใจ
แต่อยากให้ปรับลดเครื่องหมายแล้วก็อุปกรณ์หน่อย
ส่วนตัวมองว่าการใส่ชุดลูกเสือก็ไม่ได้เพิ่มภาระขนาดนั้นแหละ
แต่อยากให้ช่วยปรับลดลงบ้าง

ชุดลูกเสือปีนี้นะแพงมาก

แต่ละปีปกติแล้วเนี่ยต่อชุดแบบครบชุดจะอยู่ที่ประมาณห้าถึงหกร้อยบาท
แต่ปีนี้ค่ะเจ็ดถึงแปดร้อยบาทเลยนะ
แล้วพอดีคุณแม่บอกลูกแม่เป็นคนตัวใหญ่น้องก็ต้องใส่ไซส์ใหญ่ขึ้น
ได้คุยกับผู้ปกครองหลายคนเขาบอกว่า
จริงพวกลูกเสือเนธนารีเนี่ยถ้าใส่ไม่เต็มชุด

บางคนมีรุ่นพี่มีผีมีน้องมีการแบบส่งต่อรุ่นต่อรุ่น
อันนี้มันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้
ทางรัฐบาลเขาบอกว่าเอาจริงตอนนี้รัฐบาลก็มีการประกาศช่วยเรื่องการซื้อชุดนักเรียนแล้วไง
ไม่พอเหรอเขาบอกว่าเอาจริงนะคะไม่พอค่ะ
คือคุณแม่ท่านนี้เขาบอกว่าปกติแล้วเปิดเทอมเทอมนึงเนี่ยค่าใช้จ่ายของลูกคนหนึ่งอยู่ที่ สองถึงสามพัน บาท
รัฐบาลช่วยกี่บาท สามร้อยหกสิบ บาท
คุณแม่เลยบอกว่าขอโทษจริงนะคะขอบคุณที่ช่วยเหลือแต่มันไม่พอ
ถ้าสมมุติว่าจะช่วยช่วยเพิ่มกว่านี้ได้ไหม
หรือถ้าเพิ่มเงินช่วยเหลือให้ไม่ได้ก็ปรับลดชุดบางชุดลงให้มันอาจจะแบบมาแค่บางส่วนมาแค่หมวกพอได้ไหมหรือมาแค่ผ้าพันคอเพื่อจะได้ลดต้นทุนในการแบบซื้อเสื้อผ้า
จะได้ไหมคือผู้ปกครองเนี่ยเขาก็ขอมาคุณพ่อคุณแม่ถึงขั้นบอกแบบนี้เลยนะคะว่า
สมัยแม่เรียนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการใส่ชุดลูกเสือเนตรนารีแม่ก็เรียนจบมาได้นะ แม่ว่างี้ ค่ะแต่ ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยกระทรวงมหาดไทยเองมีการลงนามในหนังสือแล้วนะคะเรื่องประเด็นนี้ฮะ ครับ
ก็คือถ้าผู้ปกครองรายไหนที่มีฐานะขัดสนจริง ๆ หรือว่า ไม่สามารถที่จะสนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องชุดได้จริง ๆ เนี่ย ก็ให้อำนาจของ
ตอนวินาทีนี้น้องยุคอย่างนี้มันลำบากเหลือเกิน
ไม่รุ่นพี่ที่จบไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ใช้ชุดก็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

หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเป

เด็ดด้วยเอาล่ะเดี๋ยวติดตามช่วงหน้านะครับ

เมื่อกี้นี้ถามว่าอะไรนะปลากี่ทะเบียนรถเหรอ

ไม่ซื้อหนูรอบที่แล้วอะที่หนูอุตส่าห์หมายมั่นปั้นมือว่าหนูฝันเห็นตัวเลขอะ

หนึ่งหกสองสี่ หนึ่งหกสองสี่ปล่อยปลาหนึ่งห้าเก้า

เราทำมาหากินเนาะหนูเนาะเนาะ
หรือนั่งไลฟ์สดขายของขายอะไรกันดีอะ

นั่งทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีสุดฉันคิดว่าเราไม่จนหรอก

จริงจริงเห็นด้วยค่ะ
ถ้าสมมุติวันหนึ่งเราโฟกัสกับงานที่เราทำอยู่

ถ้ามีโอกาสมีเวทีแสดงมาให้เต็มที่

ขอระบายนิดนึงน้ำมันมันแพง

เชื่อไหมว่าคนเนี่ยแห่กดไลค์กันเป็นแสนสรยุทธ์ลั่น

เรียกว่าคนหาเช้ากินครับทุกสาขาอาชีพตอนนี้พวกเราเองเนี่ย

พันมันอยู่ได้แค่สี่วันสามวันเองอะ

นี่คือแบบ ไอ้มิ้นท์ทำไมหน้าแกซึมขนาดนั้น
เพราะว่าเนี่ยน้ำมันหนูเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าอืม
ต้องเติมแล้วมันขีดจะแดงแล้ว แล้ววันนี้มันขึ้นแล้วด้วย
เติมน้ำมันทุกครั้งรู้สึกมือสั่นเวลาจะแบบจ่ายเงิน
แล้วของพี่นี่คันใหญ่ด้วย
เขาบอกว่าตอนนี้ทุกคนกำลังใครที่ซื้อรถคันใหญ่
ใจจะรวยจะจนเนี่ยเอออยู่ที่เติมน้ำมันเนี่ยแหละใครเติมเต็มถังเนี่ยเรียกว่าพี่ดีกว่าต่อไปนี้ ครับ
เขาบอกว่าข้าวของเครื่องใช้ของกินของใช้มันปรับราคาสูงเข้าไปหมดเลย
มันส่งผลกระทบ กับประชาชนทั้งประเทศแหละฮะ
ตื่นมาเติมน้ำมันไปทำงานเพื่อหาเงินมาเติมน้ำมันไปทำงาน
เอาเงินมาเติมน้ำมันไปทำงาน เราถึงจะมีเงินมาเติมน้ำมัน ครับผม
ไปทำงานจนรถมีน้ำมันจากนั้นก็ไปทำงาน
มึงเข้าใจกูบอล
วนเวียนอยู่ทำงานกับเติมน้ำมันสองอย่างนะฮะ
ปรากฏว่าพี่ยุทธ์สรยุทธ์สุทัศนจินดา
เขาก็เอาไปแชร์โพสต์กล้องห้วยไล่เนี่ยที่ระบายถึงราคาน้ำมันเนี่ยนะครับ
พร้อมแคปชั่นสั้นว่าเข้าใจ
งานนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์กันเต็มไปหมดเพราะทุกคนก็คงจะเจอเหมือนกันหมดนั่นแหละ
ใช่ครับนะฮะถ้าไม่รักอย่าทำให้คิดไปไกลรู้ใช่ไหมน้ำมันมันแพงนะครับ

เหมือนทำงานเติมน้ำมันอย่างเดียวเลยไม่ทำอะไรแล้วนะฮะตอนนี้ หลายวันนี้สองลิตรร้อย
ที่สองลิตรร้อยมันยังเกิดขึ้นร้อยกว่าเธอยังบอกว่าจำได้ถ้าสม
น่ะ สิ้นปีมันเจ็ดสิบแปดสิบอะ ครับ อืม หนูคาดหวังรถโดยสารสาธารณะ
ให้มันดีขึ้นแล้วกัน นี่ คุณชัชชาติบอกเดี๋ยวจะต้องมีการเจรจากันอีกเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ารถไฟนะ อืม ทางกระทรวงคมนาคมบอกว่าไง
กระดุมอะติดให้ถูกเม็ดนะ อย่าติดนะอย่าติดผิดตั้งแต่เม็ดแรก
รัฐมนตรีคมนาคมคุณชัชชาติบอกว่าไงมันจะเหลือห้าสิบเก้าบาทถูกต้องไหม ครับ
ไม่ควรจะเกินห้าสิบเก้าบาท รัฐมนตรีคมนาคมบอกว่าไง
ติดกระดุมเม็ดแรกอย่าติดผิดนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคืออะไร อืม เนาะ
แล้วต้องติดยังไงถึงจะถูกอยากให้รัฐมนตรี แต่วันนี้คือ
รถ ขนส่งร่วมอะไรเขาก็บอกว่าเขาวิ่งไม่ไหวแล้ว
เขาลดเที่ยว เขาลดเที่ยวหรือแม้กระทั่งเดือนกรกฎาคมเป็นที่เราเฮกันว่าวันหยุดเยอะที่สุดอะ
จะมีรถให้คุณวิ่งหรือเปล่า ใช่นะฮะช่วงส่งหรือว่าช่วงเทศกาลกลับบ้านไม่รู้ว่าจะ
ได้กลับกันหรือเปล่านะครับหรือว่าอาจจะเพิ่มเที่ยวรถในช่วงนั้นก็อาจจะเป็นได้
ต้องคอยตามดูกันนะฮะแต่ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับผมอะเดี๋ยวเบรกสักครู่หนึ่งฮะ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาใส่แขนต่อครับ
ก็ว่าอยู่ว่าอะไรหอม ใส่ไข่หน่อย

น้องมิ้นนะน้องมิ้นนะ อะหนูอ่านหนูอ่านหนูอ่านมา ครับผมน้องมิ้นเก่งมาก เชิญลูก
ล่าสุดเขาบอกว่าโดนบูลลี่เรื่องการทำศัลยกรรมนะคะ
แต่เขาบอกว่าโดนบูลลี่เรื่องการทำศัลยกรรม

ไม่ปี๊ดเท่าโดนคนเมาว่าเป็นโรคร้าย
ก็เลยดูผอมซูบลงอย่างรวดเร็ว
พี่พศบอกว่าฉันไปเกาหลีมาจริง
อันนี้พี่พศพูดนะคะบอกให้ตบปากตัวเองแรงเลย

พี่พศบอกว่าให้เอาปากถูพื้นมาอีกรอบ

ที่ชมโรงพยาบาลเพราะว่าหน้าออกมาเนี่ย

ชอบก็บอกว่าชอบไม่ทำเอ่อ
ไปทำมั่วช้ำใจมาหลายรอบหลายรายแล้ว

ถ้าเป็นคุณหมอไม่ทำให้เข้าใจไหม
ผอมเพราะฉันคุมอาหารแล้วออกกำลังกาย

นี่งัดหลักฐานให้ดูแบบนี้จบนะใครที่เมาส์

อร่อยเชลไม่ต้องชวนขอให้ม่วนเวลากิน

อุดหนุนได้ไหมเออดู

แม่งกูหลอนตัวเองจนถึงต้องไปซื้อตอนกลางคืนอะ

เคารพทงชาตินะฮะเดี๋ยวเราไปเจอที่คอนเสิร์ต
ไทยรัฐนิวโชว์ นะฮะน้องบิ๊กบอกยังแขกรับเชิญใคร
เดี๋ยวไปลุ้นกัน

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย
ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา